ผัดด้วยคือที่นั่นเนี่ยมีโรงครัวพระราชทานถูกไหมคะ
คุณโนมไปทำข้าวผัดที่นั่นด้วยแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากอุทกภัยนะคะ
นี่เลยเห็นไหมใครได้ทานข้าวผัดฝีมือโดมบ้าง ครับ
จุดรับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยบริเวณข้างศาลหลักเมืองตำบลในเมืองค่ะ
มูลนิธิอุบลราชธานีอนุสวรีคนดีศรีวนาลัยเขาร่วมกับมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสอง
กรมทหารราบที่หกและจังหวัดอุบลราชธานีทำอาหารกันที่โรงครัวพระราชทาน
คุณโดมก็ไปร่วมด้วยเพื่อนำอาหารเหล่านี้ไปแจกให้กับชาวบ้านที่จุดอพยพต่าง
แถมยังมีการมอบเครื่องดื่มชูกำลังให้กับเจ้าหน้าที่ทหารด้วยนะคะนี่เห็นไหม
ให้กำลังใจทั้งชาวบ้านให้กำลังใจทั้งเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่ นะครับ
นอกจากคุณโดมแล้วแหมหลายคนก็บอกว่าสาวสวยมาไหม
มาสิคะเห็นไหมเห็นมงกุฎไหมคะ นี่เลยฟ้าใส
ลงพื้นที่จุดเดียวกับคุณโดมเลยนำข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ที่สำคัญยารักษาโรค
สิ่งของจำเป็นมอบให้เจ้าหน้าที่นำไปกระจายสู่ผู้ประสบภัยนะคะ
ซึ่งน้องฟ้าใสนี่ ใครได้กินส้มตำฝีมือฟ้าใสบ้าง ตำส้มตำแซ่บๆให้พี่น้องทานกันเลยนะฮะ
ถูกต้องจากนั้นช่วงบ่ายค่ะก็ออกไปมอบถุงยางชีพให้กับชาวบ้านที่จุดอพยพวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ
ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี แล้วก็จุดอพยพชุมชนวัดวาริน และชุมชนกุดปลาขาวฝั่งอำเภอวารินชำราบด้วย
มอบให้ผู้อพยพคนละสองร้อยบาทเด็กอีกคนละ

เงินที่ได้เนี่ยเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ
ขอให้ซื้อสิ่งของจำเป็นก่อนอย่าเพิ่งเอาไปซื้อหวยเด้อ
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามาหน้าจอกันแล้ว
บ่อวินฝนตกนะครับรายงานสภาพอากาศมา
แล้วก็ในเฟซบอกว่าเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัย
รวมถึงคุณบินบรรลือฤทธิ์แล้วก็คณะด้วยนะครับ ปราจีนบุรี